ไปต่อพี่ไปกันต่อ ไปต่อดีกว่า

ฉันเป็นเจ้าแม่ตัวเลขใช่ไหมวันนี้เออมาสตาร์ทกันเลยดีกว่าค่ะ
กับอำพรแหวนเพชรพี่ก้าวของเรา

ไม่ว่าจะเป็นเครื่องติดตามสัญญาณชีพ

แพมเพิร์สหน้ากากผ้าอนามัยนะคะ
รวมถึงถุงมือยางด้วยค่ะ
จากนี้ค่ะก็ได้เดินทางทำบุญต่อเลย
ด้วยการไปไหว้พระที่วัดห้วยน้ำซับ
แล้วก็วัดปากน้ำโจโลจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
ก่อนจะเอาใจนักเสี่ยงโชคด้วยการล้วงลูกปิงปอง
จากไขนำโชคเพื่อขอโชคจากหลวงพ่อปลดหนี้
น่าสนใจมากเป็นหลวงพ่อปลดหนี้
มีที่หายมากมายเลยคุณผู้ชมค่ะ
นี่ที่ก้าวล้วงได้
หายมันเยอะจริงโดยขอให้มีโชคนะคะ
หมดหนี้เหมือนชื่อหลวงพ่อ
ประมาณนี้คุณผู้ชมนะคะยังไม่จุใจพอ
รู้ว่าแฟนบันเทิงไทยรัฐชอบนะคะ

คนนี้เขาเป็นนักร้องสายมูไปแล้วนะ
เดินทางไปไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ

ฮงฮัมจังหวัดจังหวัดฮ่องกงว่ะ
ที่ฮ่องกงคือบังเอิญเขาไปเจอคุณหนิงปณิตาที่นู่น

แล้วปรากฏว่าเอ้าจุดทูปได้เลขอีกแล้ว
เออไปเจอเนี่ยตัวแม่สายมูเลยพี่หนิงปณิตา
ซึ่งเป็นการทำการมูขอพรเหมือนกันนะคะ

วิธีการขอพรให้สำเร็จสมหวังดั่งใจอีกด้วยนะจ๊ะ

เป็นการไปไหว้ขอยืมเงินเจ้าแม่กลอิมอีกครั้ง

หลังจากที่เคยมาขอพรแล้วก็สำเร็จสมหวังดั่งใจค่ะ
ก็เลยกลับมาไหว้ทำบุญอีกครั้งหนึ่ง
เปรียบเสมือนนำเงินที่ยืมไปครั้งที่แล้วเนี่ยนำมาคืน

นำตัวเลขมงคลมาฝากแฟนด้วยจ้ะ
กับนี่เลยตัวเลขมงคลที่ตระก้า

เลขมงคลที่ตะก้าเราก็เอา
จากการซื้อทูบเทียนมาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สามแปด คุณผู้ชม

เออนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ตรงนี้ก็แบบแซวกันขำนิดนึง

แกก็ส่งคลิปมาเรื่อยนั่นแหละเผื่อแฟนบันเทิงไทยรัฐจะโชคดีกันบ้าง